สิ่งที่คนอยากรู้มากที่สุดตอนนี้
จะรื้อคดีนี้ขึ้นมาทำไมได้ไหม

แต่ที่อยากรู้ว่าปลายทางจริง
รื้อคดีมาทำใหม่ได้ไหม

ส่งสารตัดสินใหม่กันได้ไหม

มาจากคุณประยุทธ์เพชรคุณ
รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด
ท่านตอบเรื่องนี้ว่า

ที่จะสรุปประเด็นนี้

คนที่ให้สัมภาษณ์อยู่เนี่ยยังเร็วเกินไป

เรื่องที่สองท่านบอกต่อว่า
แต่ตามหลักกฎหมาย
หากความเห็นสั่งไม่ฟ้องเด็ดขาดแล้ว
อายการไม่สามารถสั่งฟ้องคดีได้อีก

ถัดมาบอกอีกว่า
เว้นแต่นี่ตรงนี้
เว้นแต่หลักฐานใหม่ในคดี
ญาติผู้เสียหายยื่นฟ้องต่อคดีศาลเองได้
มีหลักฐานใหม่ขึ้นมา
สองญาติผู้เสียหายยื่นฟ้องคดีต่อศาลได้

แต่มีหลักฐานใหม่ในคดี
หลักฐานใหม่ในคดีเนี่ยมีอะไรบ้างล่ะ
หลักฐานใหม่ในคดีเรื่องนี้เป็นหลักฐานใหม่ไหม
เรื่องที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์พลอากาศตรีนายแพทย์วิชาญเบี้ยวนิ่ม
สาขาวิชานิติเวชวิทยาภาควิชาพยาธิวิทยาคณะแพทย์รามาธิบดี
มีเอกสารแจ้งต่อ มีเอกสารแจ้งต่อตำรวจว่า
พบสารแปลกปลอมที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท
ตัวในร่างกายอยู่ในผู้ต้องหาที่หนึ่ง อันนี้จะถือเป็นหลักฐานใหม่ไหมล่ะ
เพราะไม่ปรากฏในสำนวนคดีมาก่อนหน้านี้ ล่องหนไปไหนก็ไม่รู้
ประเด็นนี้ มันสำคัญยังไง เพราะถ้า ถ้ามีสาร เสพติดอย่างนี้
ก็จะเข้าข่ายว่าขับรถในขณะเมาสุรา ได้
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ได้หรือไม่ อันนี้ ต้องพิสูจน์กันตรงนี้
ว่านี่จะเป็นหลักฐานใหม่ไหม หลักฐานใหม่อันที่สองคือ
ความเร็วของรถนายบอส เพราะในสำนวนคดีเนี่ย
ความเร็วของรถในบอสมีเท่าไหร่ล่ะไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เมื่อไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะไม่ประมาทสิครับ
จะไปมาประมาทยังไงไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นไปตามที่ อาจารย์ของจุฬาจากคณะวิศวะ
เคยคำนวณออกมาว่านายบอสขับรถเร็วตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกว่า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ถ้าพิสูจน์ได้ว่าขับเร็วแบบนั้นแหละ จึงเป็นหลักฐานใหม่ว่า
ขับรถเร็ว เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดบวกกับมีสารเสพติด
สองข้อนี้ ก็จะเป็นเข้าข่ายขับรถโดยประมาท
ก็เหมือนเมาแล้วขับได้ขับรถเร็ว
แต่ทีนี้ อันนี้จะเป็นหลักฐานใหม่ได้ไหม
ถ้าเป็นหลักฐานใหม่อย่างนี้ ใครจะเป็นคนทำความจริงนี้ให้ปรากฏ
คือ อาจารย์หมอจากรามา และ อาจารย์คณะวิศวะ จากจุฬาที่มาออกรายการคุณจอมขวัญนั่นแหละ
ถ้ายืนยันออกมาอย่างนี้เป็นหลักฐานใหม่ ได้ไหม
เพราะว่าหลักฐานเก่า คือไม่ได้ขับรถเร็ว ไม่ได้เมาแล้วขับ
แล้ว จำเลยร่วมคนที่สองคือนายดาบวิเชียรขับรถปาดหน้า
แล้วถ้าเป็นอย่างนั้น อายการจะสั่งฟ้องได้ยังไงล่ะ
ขับรถก็ไม่เร็วเมาก็ไม่เมา
นายดาบ ปาดหน้ากระชั้นชิดสุดวิสัย
เออ แล้วถ้าปรากฏในสำนวนอย่างนี้
อายการเขาก็ไม่กล้าสั่งฟ้องหรอกครับ
ฟ้องไปศาลก็สั่งไม่ฟ้องอีก
มันดูกันตรงนี้ฉะนั้นถ้าพิสูจน์ได้ว่า
มีเรื่องสารแปลกปลอมพิสูจน์ได้ว่าขับรถเร็ว
อย่างที่ปรากฏออกมาเป็นข่าวตอนแรกว่า
ถามว่านี่เป็นหลักฐานใหม่ได้ไหม
ถ้าเป็นหลักฐานใหม่จะได้เดินหน้าหาความจริงเรื่องนี้
หรือแม้กระทั่งเรื่องพยานสองคน
ที่ออกมาให้การว่าได้เห็นรถขับกันยังไง
ดาบวิเชียนปาดหน้ายังไง
รถไม่ได้ขับเร็วยังไงยังไง
อันนี้จะนำไปพิสูจน์ได้ไหมว่า
พยานสองคนนี้ให้การ ตรงความจริงหรือไม่
และถ้าให้การไม่ตรงข้อเท็จจริง
อันนี้จะเป็นหลักฐานใหม่ไหมครับ
จะเป็นหลักฐานใหม่จะนำไปสู่ การรื้อคดีไหม
นี่คือความสงสัยของ ชาวบ้านของประชาชน ที่ติดตามข่าว
เขาไม่ได้ลึกซึ้งเรื่องกฎหมายหรอกครับ
เขาคิดเอาว่าเอออย่างนี้จะเป็นหลักฐานใหม่ไหม
ส่วนที่ คุณประยุทธ์โฆษกอัยการสูงสุดบอกว่า
หรือญาติผู้เสียหายยื่นฟ้องคดีต่อสารเอง
อันนี้ผมคิดว่า น่าจะจบไปได้เลย

เพราะในตอนท้ายเอกสารคำสั่งเด็ดขาด ที่อัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญากรุงเทพใต้หนึ่งส่งไปถึงสน.ทองหล่อ
มีข้อความว่ายังไงครับฟังนะ
อันหนึ่ง ฝ่ายผู้ต้องหาที่สองคือผู้ตาย
ได้รับการชดใช้ค่าเสียหายและค่าสินไหมทดแทนจากฝ่ายผู้ต้องหาที่หนึ่ง
จนเป็นที่พอใจและไม่ประสงค์จะดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญา
กับผู้ต้องหาที่หนึ่งอีกต่อไปแล้ว
จึงมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องนายวรยุทธ์ผู้ต้องหาที่หนึ่ง
เห็นไหมครับ ทั้งช่องทางญาติผู้เสียหาย
ยื่นฟ้องคดีเองก็ถูกปิดตาย
โอกาสที่จะรื้อคดีขึ้นมาใหม่ก็คือช่องทางเดียวอย่างที่ว่า
คือช่องทางของอัยการ ที่จะพบว่ามีหลักฐานใหม่เป็นตัวปัจจัยสำคัญ
คำถามคือ มันจะเดินไปถึงจุดนั้นได้ไหมครับ
คำตอบอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่อายการและตำรวจ
ซึ่งตอนนี้กำลังตกเป็นเป้า ถูกจับตามองจากสังคมอยู่
คนคิดเรื่องนี้กันเยอะ
เมื่อเช้าเนี่ยมีข่าวในผลสำรวจของโพล
ระบุว่า เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ที่จะเกิดการลุกลามบานปลาย
และเกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง
และนี่ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ระบุว่าพึ่งพากระบวนการยุติธรรมไม่ได้
เห็นไหมครับว่าคนคิดเรื่องนี้ยังไง
แล้วก็ปิดท้ายเรื่องนี้แหละ
เรื่องที่เขาจะบี้ให้นายกตั้งกรรมธิการอิสระระดับชาติ
สอบคดีนายบอสวรยุทธ์นี่แหละ
อันนี้เป็นความหวัง เพราะว่า
คนเขาคิดว่าอายการสอบอายการ

กรรมธิการในสภาก็มีหลายชุดจัง

ตั้งท่าจะเชิญคนนั้นคนนี้ ไปให้ข้อเท็จจริง
แต่อำนาจของกรรมธิการในสภา

ได้แต่เรียกเชิญไปแล้วก็ตรวจสอบได้

การตั้งคณะกรรมการอิสระขึ้นมา

อันนี้จะนำไปสู่คำตอบที่น่าจะเป็นอิสระ

การเดินทางสู่เป้าหมาย
ทำยังไงให้ลื้อคดีขึ้นมาใหม่ได้

และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ถามอาจารย์กรรมาธิการกฎหมายของคุณศิระ
บอกเขาจะเชิญคุณบอสมาให้ข้อมูลด้วย

แต่ผมเนี่ยผมบอกว่าเวียนหัว
เพราะว่ากรรมธิการที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

ทุกคนก็ทุกฝ่ายก็ทุกคณะก็ต้องการโหนกระแสหมด
เพราะว่าถ้าเชิญใครมาตอนนี้ก็เป็นข่าว
ช่างภาพไปถ่ายรูปไปทำข่าวกรรมธิการก็ได้มีหน้ามีตาด้วย
คนที่รับเชิญเนี่ยคนคนเดียวต้องไปตั้งสี่ห้าครั้งเนี่ยเวียนหัวครับ
รวมรวมกันได้ไหมทีเดียวเลยกี่คณะกี่คณะ

แล้วก็ไม่เวียนหัวทั้งทุกคนทุกฝ่ายรวมถึงประชาชนที่ติดตามข่าวด้วย
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
อาจารย์มาวิเคราะห์เรื่องร้อนแรงตอนนี้ก็คือเรื่องของคดีบอสเนี่ยนะฮะ
ถูกต้องค่ะนี่คุณผู้ชมชอบนะรอติดตามทุกวันเลย
ก็ติดตามได้นะคะในขีดเส้นใต้เมืองไทยในช่วงของข่าวเที่ยงไทยรัฐแบบนี้ค่ะ